เหตุการณ์นี้ค่ะมันก็มีอีกแล้วเนอะวัยรุ่นตีกันอะ ครับ
เป็นวัยรุ่นสองหมู่บ้านตีกันค่ะมีทั้งมีดมีทั้งปืนนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่เขาไปเที่ยวงานกันงานเทศกาลผ้าไหมปักทงชัยและของดีเมืองโคราช

เขียวไม่ได้ยิน
นี่ไงวัยรุ่นสองหมู่บ้านมาตีกันเนี่ยค่ะ

จะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว่าอย่าทำน้องเลยอย่าทำน้องชายเขาเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะช่วงดึกอะค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเขากลับจากเที่ยวงานเทศกาลผ้าไหมปักทงชัย
สาธารณะเฉลิมพระเกียรติ สี่สิบแปด พรรษา
ในอำเภอปักทงชัยอะค่ะวัยรุ่นสองกลุ่มก็คือ
กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่กับกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่น
มันตีกันคือทะเลาะกันตั้งแต่
เขาแสดงดนตรีกันบนเวทีค่ะมันก็ทะเลาะกันหน้าเวที
กลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นเขาก็กลับเขาอยู่ตำบลอุดมทรัพย์อำเภอวังน้ำเขียว
กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ตามออกมาค่ะแล้วก็ไล่ตีไล่ยิงไล่ฟัน
คือไล่ไปเลยนะตั้งแต่หน้าวัดปอแดงไปจนถึงปั๊มน้ำมันปอตท.
อยู่ตรงข้ามค่ายทหารพรานปักทงชัย คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่ตีกันเนี่ยนะคะ
มีวัยรุ่นถูกยิงสามคนถูกฟันบาดเจ็บไปสองคน
ถูกแทงอีกหนึ่งคนรวมแล้วเนี่ยเจ็บกันทั้งหมดหกคน
ครับก็ต้องรีบนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
นางบรรจงเจริญหุ่นคนนี้เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็ไปเที่ยวงานตามปกติ
ไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครขากลับรู้ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นไปดักรอ
เธอก็กลัวว่าจะมีเรื่องกันก็เลยขับรถเกาะกลุ่มกันไปค่ะ
เธอขับรถยนต์นำหน้า กลุ่มที่บาดเจ็บ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมา สี่ถึงห้า คันรวมแล้วสิบคน
พอไปถึงวัดปอแดงห่างจากจุดที่จัดงานนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่ดักอยู่ข้างทางเธอบอกแบบนี้ครับ
ดักเสร็จปุ๊บคว่างหินใส่เลยค่ะคว่างหินคว่างขวดใส่
แล้วยิงปืนใส่ด้วยนะคะเนี่ยน้องน้องที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาด้านหลังอะ

งานเลิกปีเที่ยงคืนนะคะออกจากนี่ไปก็เที่ยงคืนหน่อย
แล้วนี่ก็ขี่รถไปกันก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าที่โดนนะพี่
ที่ยงคืนครึ่งเกือบเกือบตีหนึ่ง ซึ่ง

มีค่ะก็ปกติเที่ยวเสร็จก็กลับบ้านจะกลับบ้านกัน
ก็พาน้องๆบอกไปกลับบ้านหนูก็ขี่นำหน้า
น้องก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังเพราะว่าหนูมาก่อนน้องเลยนะ น้องไปประมาณกี่คน
ไม่ถึงสิบอะค่ะพี่ ไม่ถึงสิบหรอก มาประมาณกี่

ก็มีหนึ่งสองสี่ห้าคันได้ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้เองไม่เยอะ มากัน
ก็ไม่มันเหมือนกับเขาตีมั่วอะไรมั่วอย่างนี้มั้งเพราะว่าปกติ มันก็ไม่
มันก็ไม่นั่นอยู่แล้วเพราะหนูหนูก็มาทุกวันนะ
หนูมาพ่องานผ้าใหม่หนูมาทุกวันเลย
แต่ก็ไม่เคยแบบไม่มีแบบศักดิ์อย่างนี้ไง

ถูกคว่างขวดใส่ก็เลยวิ่งหนีกันไปในปั๊ม
ตัวเองเนี่ยไปหลบอยู่หลังรถกระบะแล้วก็มีเรื่องชุลมุนกันนะคะ
พอโผล่ขึ้นมาจากท้ายรถก็ถูกยิงเลยอะไม่ทันตั้งตัวค่ะ
อยู่บนหลังรถกระบะครับพอผม
เห็นผมก็ยิงครับ อ๋อตอนนั้นขับมาจุดแรกหรือจุดที่สอง จุดที่สองครับในปั๊ม

เพื่อนผมมันขับรถกระบะไปส่งผม
พอพอมันมา มันก็มาไล่ฟัน
แล้วก็แล้วก็ปืนผมก็ขี่

แล้วก็หมอบตรงรถกระบะแล้วก็โผล่ขึ้นมา

พันธุ์ตำรวจเอกชนัดกวีขาวฉลาดบอกว่าไม่ยากค่ะ
กลุ่มที่ก่อเหตุรู้หมดแล้วค่ะว่าเป็นใคร
สาเหตุก็คือกลุ่มที่ก่อเหตุ
มีเรื่องกับวัยรุ่นบางคนที่ถูกทำร้าย
ก็เลยไปดักรอทำร้ายกัน
แต่บางคนที่เจ็บไปด้วยเนี่ย

แต่ว่าก็โดนทำร้ายไปด้วยก็เจ็บไปด้วยนะคะ